จุกเรื่องตัวเลขผ่านไปแล้วมาดูความสวยออร่าแบบกระแทกตากันบ้างดีกว่าเออนะคะ
เหมือนรู้คิวออกงานปั๊บเลยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเมื่อวานนี้น้องยายาคนสวย
ของเราอารมณ์ดีแบบสุดสุดเออแล้วสวยมากเมื่อวานมาตอนเดินออกมานะคุณผู้ชมยังกันลอยมา
เหมือนนางฟ้าเลยอะแล้วออร่าจริงใส่ชุดสีขาวราวกับเจ้าสาวมาเลยนะ
สีหน้าสีตาสดชื่นมากระหว่างให้สัมภาษณ์สังเกตอะไรไหม
เอะอะชูมือเอะอะชูไม้มือซ้ายเนี่ยเอะอะยกตลอดเลยนะ
ในวงสัมภาษณ์นี่นะพี่นักข่าวบอกเลยว่าแสบตาคุณดู โอ้โหชอบ
ออกไลน์มาเลย ออกไลน์ให้เห็น เฮ้ย เฮ้ย
คือในงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดเพลงอะไรแต่น้องย่าเนี่ยคือเลื้อยไปเรื่อยตลอด
คือนี่แอบถามนะนักข่าวเราไปงานมาเราถามเป็นไงเมื่อวาน
น้องนักข่าวเราบอกพี่กลับมาโอ้โหแสบตามาก
โดนอะไรมาล่ะก็เพชรน้องย่าเนี่ยมันแทงตาเข้ามาไง

ใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะเม็ดใหญ่เนี่ยของจริงตรงปกไม่จกตา
แต่ว่าน้องยายาขอแก้ข่าวนิดนึง
คือน้องไม่ได้ให้ข่าวไปเองตั้งแต่แรกนะเราก็เมาส์มอยกันไปเออ
จากกี่กระหลัดก็ไปนู่นอ้าวสิบสองกระหลัดจริงเหรอ
จริงแล้วมันแค่ห้าจุดห้ากระหลัดเท่านั้นเองค่ะ

ส่วนที่มาที่ไปนะคะน้องย่าบอกว่า
ไอ้เม็ดห้าจุดห้านี่นะโบยไปถามพี่แบรี่แล้วกันนะ
ให้เขาชี้แจงเองรู้งานอีกแล้วเดี๋ยวไปเจอแบรี่อีก
นั่นแหละนะส่วนโมเมนต์สุดฟินที่อิตาลี
ยายาก็เล่าด้วยความอารมณ์ดีบอกว่า
หนูนี่นะพี่จับโป๊ะพี่แบร์ได้ตั้งแต่วันแรกแล้วจ้า
นะคะเออแต่แบบคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพิรุษไปหมดคุณผู้ชม
แล้วน้องย่าบอกเลยว่าทริปนี้จริงหนูก็พอจะ
รู้ตัวมาบ้างเอาไปแต่ชุดสวยรู้แล้วว่าใช่แน่
ไม่เสียแรงค่ะที่เตรียมเสื้อผ้าหน้าผมเอาไว้
อย่างดีคือแบบพร้อมทุกสถานการณ์นะ
แต่พอถึงรู้ว่าแบบคือเหมือนจะรู้ก่อนในใจอยู่แล้ว
แต่พอถึงวินาทีนั้นจริงคุณผู้ชมค่ะ

เออเป็นไงฟังน้องย่าค่ะ

จำไม่ได้ด้วยว่าหนูตอบตกลงหรือเปล่า

ทุกอย่างมันแบบมันยิ่งกว่าที่คิดไว้ค่ะ
คือถึงจะรู้อยู่แล้วแต่วินาทีที่พี่แบร์เขาคุกเข่าลงไป Yeah.
ตื่นเต้นมากเลยรู้เลยค่ะว่าแบบ

ไม่รู้อะใช่เหมือนเหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็แบบ

นี่ฉันไม่มีก็ยังอยากจะเลื้อยแบบเขาเลยเนี่ยนะคะ
คืออารมณ์ดีมากจริงคนมันมีความสุขอะคุณผู้ชม
มันมีความสุขจนล้นออกทางตา
และอย่างที่น้องบอกนะ ห้าจุดห้า กรัตแต่มันดูใหญ่จริงๆ
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปแหละเราก็ไม่เคยมีไอ้สิบสองกระหลัด
ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันสิบสองหรือมันห้าหรือมันเท่าไหร่คือ ห้าจุดห้ากะรัตนี่แทบจะเต็มนิ้วแล้วถ้า

อยากเห็นเขาแต่งงานกันมาขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะก็แหวนนี่กระแทกตากันไปเลย
หลายคนอยากจะเปลี่ยนชื่อยายาเป็นน้องน้ำขิงแล้วนะตอนนี้

ขิงทุกวันขิงไม่ไหวขิงไม่หยุดนะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะและอีกหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังความสุขของณเดชน์ยายาจะเป็นใครไม่ได้เลย
แม่แก้วคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
คือแม่แก้วเนี่ยนะต้องเก็บความลับของลูกชายเอาไว้
เพราะว่าณเดชน์บอกว่าไม่อยากบอกยายาคืออยากเตอร์ไพรส์
เมื่อคืนนี้คุณแม่แก้วได้ออกมาเล่าความรู้สึกที่ต้องเก็บงำความลับไว้ถึงยี่สิบเอ็ดวันคุณผู้ชม
จะแตก อกจะแตกตายนะเกือบเดือนนะ
แม่แก้วบอกว่าแม่ไม่ยอมหลุดตามสัญญาจนถึงเวลาอันสมควรแก่ลูก
อันพึงโดดเด่นเป็นสง่า
เลขห้าอันพึงแห่งโชค
โชดช่วงชัชวานสว่างจิต
นิมิตได้สำเร็จสมดั่งปณิธาน
คุณผู้ชมค่ะอะไรเนี่ยหนึ่งห้าเลขมงคลหรือเปล่า
แม่แก้วอยากจะบอกอะไรเราเป็นในหรือไม่
แต่เอาเป็นว่าเราจดไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ

ถามทุกวันจากแม่ๆตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม จนมาถึงวันที่ ห้า มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนสมดั่งรอคอย
กับความรักที่ไม่ลับของลูกอีกต่อไปแล้วค่ะพ่อ
ดีใจกับลูกที่สุดอย่างยิ่งนะครับ
แล้วหวานใจเจ้าจะรู้สึกขนาดไหนนะพ่อเอ้ย
ซึ่งคำตอบความรู้สึกของสาวยายาทุกคนก็ได้ฟังไปแล้ว
เมื่อวานนี้ที่เชอรี่เล่าไปบันเทิงไทยรัฐเอง
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย
และแน่นอนว่าณเวลานี้ณจุดนี้พวกเราทุกคน
ก็ขอนับถอยหลัง สู่เลิกดีระหว่างณเดชน์ยายาแล้วนะ ค่ะ ใช่ค่ะ

ฉันต้องเก็บความลับตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหา
ยาวมากี่เดือนกว่าคุณจะได้แต่งงาน
จุกอกจริงๆคุณผู้ชมเข้าใจหัวอกคนเป็น ดิฉันก็เข้าใจหัวอกยาย่าตอนที่กรี๊ดนั่นน่ะตอนนั้นก็กรี๊ดเหมือนกรี๊ดในใจ แต่ถ้าได้ ห้าจุดห้ากะรัตก็ดีตอนนี้มัน up size ได้ไงมัน up size ได้ไง รอเป็นเทศกาลงานวันกงวันเกิดละกัน